วันนี้ตำรวจแล้วก็ทหารนะครับก็ได้มีการสนที่กำลังเข้าจู่โจมตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย
ซึ่งเข้าข่ายเป็นกลุ่มผู้มีอิทธิพลในจังหวัดนครปฐมรวม สิบสอง จุด
หนึ่งในนั้นก็เป็นบ้านของอดีตนักการเมืองคนดังนะครับ
ซึ่งก็พบสิ่งผิดกฎหมายหลายรายการ
ซึ่งปฏิบัติการครั้งนี้ก็เป็นไปตามนโยบายของคอสช ที่ต้องการปราบปรามกลุ่มผู้มีอิทธิพลทั่วประเทศ
ไปติดตามได้จากรายงานเปิดปฏิบัติการนครปฐมร่มเย็นของคุณภาพิมลคลังโรจน์ศักดาครับ
ตำรวจฝ่ายสืบสวนนครบาลสนที่กำลังร่วมกับทหารและฝ่ายปกครองจังหวัดนครปฐม
จู่โจมตรวจค้นภายในบ้านเลขที่ สองร้อยสิบเอ็ดทับสอง ถนนมาลัยแมน ตำบลลำพญา อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
ซึ่งเป็นของนายชายาสะสมทรัพย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
และอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครปฐม
หลังพบข้อมูลว่าบุคคลดังกล่าวมีพฤติกรรมที่อาจเข้าข่ายความผิดเป็นกลุ่มผู้มีอิทธิพล
ซึ่งพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามผู้มีอิทธิพลและมือปืนรับจ้างระบุว่า
ปฏิบัติการที่เกิดขึ้นเป็นการทำงานตามเป้าหมายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ให้มา
ซึ่งเป็นคนละส่วนกับปฏิบัติการที่เคยดำเนินการไปแล้ว
จากการตรวจค้นภายในบริเวณบ้านพื้นที่กว่าสิบ
ไฟฟ้าขนาดใหญ่และมีการเชื่อมต่อ

นกกระเรียนและนกยุงที่อยู่ภายในกรงแห่งนี้
เป็นของนายชายาสะสมทรัพย์ค่ะ
โดยทางตำรวจนะคะที่เข้ามาตรวจสอบ
ก็ระบุว่าอาจจะเข้าข่ายการกระทำผิด

โดยหลังจากนี้ค่ะนกทั้งหมดจะถูกเคลื่อนย้าย

ขณะเดียวกันตำรวจยังนำกำลังเข้าตรวจ
ค้นบ้านพักของนายพเดิมชัยสะสมทรัพย์
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
พี่ชายของนายชายาและเครือญาติ

พบอาวุธปืนจำนวน หกสิบสี่ กระบอก

โดยนายอนุรัติสะสมทรัพย์น้องชายนายชายารับเป็นเจ้าของ
และที่บริเวณบ้านพักอีกหลังหนึ่ง
ยังพบอาวุธปืนสั้นขนาดต่างๆรวมหกกระบอก

โดยจุดนี้ไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากับบุคคลใด
นอกจากนี้ยังเข้าตรวจค้นสวนสัตว์ส่วนตัว
ของนายชัยพรวิจิตโสพลหรือเฮียเลี้ยง
อดีตที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐม
พบเสือหนึ่งร้อยตัวพร้อมลูกแปดตัว
ซึ่งมีทะเบียนการครอบครอง
พร้อมกันนี้ยังพบนกที่อยู่ในบัญชี
ตามอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศหรือไซเตรส
ด้วยตำรวจจึงแจ้งข้อหาฐาน
มีสัตว์ป่าคุ้มครองไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และนำเข้าสัตว์ซึ่งรัฐมนตรีห้ามนำเข้าส่งออก
ตามบัญชีไซเตรสโดยไม่ได้รับอนุญาต
และของกลางทั้งหมดตำรวจได้ตรวจยึด
และอายัดไว้ตรวจสอบทะเบียนการขออนุญาตครอบครองอีกครั้ง
สำหรับนายชัยพรถือเป็นอดีตนักการเมืองท้องถิ่น
ที่มีอิทธิพลคนหนึ่งของจังหวัดนครปฐม

ปัจจุบันยังคงมีธุรกิจหลายอย่างในพื้นที่
ผาพิมลคังโรศักดาข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน